ไปนำพี่บ่ล่ะ สิพาไปเที่ยวเที่ยวใสเที่ยวเมืองอุบลนี่เด้
ผาแต้มมาหอดอะจ้า สวัสดีค่ะรู้ก่อนร้อนหนาวกับดาวสุภาษรามาแล้วค่ะ
มาเด้อมาเที่ยวน้ำกันค่ะเนี่ยพามาบ้านเกิดเลยอุบลราชธานี
โดยเฉพาะการรับแสงแรกที่ผาแต้ม อยากเชิญชวนให้ทุกคนมา
โดยเฉพาะสายแคมปิ้งอุ้ยเลิศนะคะแต่ ฟ้าฝนจะเป็นใจหรือเปล่า
ทำไมฟ้าเหมือนคึ้มไหนขอเช็คสภาพอากาศกันหน่อยนะคะ
เพราะว่าช่วงนี้ร่องฝนยังคงพาดผ่านทางตอนบนของภาคเหนือก็ส่งผลกระทบเหมือนกันนะ
ก็คือการดึงเอาลมระสุมให้แรงขึ้นแล้วก็หอบเอาฝนเข้าไปในพื้นที่
ก็นี่ไงสาเหตุที่ทำให้เกิดฝนในพื้นที่ทางตอนบนของประเทศค่ะ
ช่วงเช้าเช้าอย่างที่บอกไปเนี่ยตอนนี้ฟ้าครึ้มมองไปพื้นที่ไหนก็ดูมืดมืดมนนะคะ
ไม่เห็นแสงแดดเลยแต่ยังไม่เป็นฝนนะฝนมาจริงบ่ายค่ะ
บ่ายสี่โมงเย็น พื้นที่ที่ร่องฝนพาดผ่านก็ภาคเหนือไงคะ
สี่โมงเย็นฝนมาทั้งภาคเลยและอีกหนึ่งจุดที่อยากจะให้ระมัดระวังและ
นี่ นราธิวาสปัตตานียะลาค่ะนั่นเป็นจุดที่มีฝนหนักเลยนะคะ
ระวังน้ำท่วมฉับพลันและน้ำป่าไหลหลากด้วยนะคะแต่ฝนวันนี้ไม่ได้ตกลากยาวไปจนถึงช่วงกลางคืนค่ะ
อันดามันก็น่าห่วงเหมือนกันนะใครที่ไปเที่ยวช่วงนี้นะคะ
ระมัดระวังด้วยเพราะว่าคลื่นอาจจะสูงได้มากกว่าสามเมตรค่ะ
อ่าวไทยก็สูงเหมือนกันประมาณสองเมตร
เรือเล็กควรงดออกจากฝั่งและงดกิจกรรมทางน้ำไปก่อนนะคะ
ที่ตกลงมาแบบนี้ทำให้อุณหภูมิไม่ร้อนจัดค่ะ
เอาเป็นว่าใครไปเที่ยวทะเลนั่งชิวริมทะเลก็พอเนาะ
เพราะว่าอุณหภูมิยังดีอยู่ ยี่สิบสามถึงสามสิบห้า องศาเซลเซียสค่ะ